เราไปหาคำตอบมาให้แล้วนะคะว่าตกลงแล้วผู้ชายคนนี้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะที่ทางตำรวจสพสมุทรปราการได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนนึงนอนเสียชีวิตอยู่

อยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมทั้งกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะคะ
จุดตรงนี้ก็คือที่บริเวณริมถนนในซอยโรงเรียนชำนิหมู่สอง
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการผู้เสียชีวิตชื่อว่านายศรีไพรเทียนสว่าง
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนขับรถแท็กซี่ค่ะ
เสียชีวิตอยู่หลังแท่งแบรีเออร์แล้วก็เป็นที่ดินว่างเปล่าอยู่ตรงนั้น
นะคะข้างทางรถแท็กซี่ก็จอดอยู่ด้วยไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไร
แต่เพื่อความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ที่ไปตรวจสอบ
ก็ใส่ชุด พี พี อี ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อะค่ะ
นำศพใส่ถุงซิปล็อกส่งชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตนางสาวสุชาดา
ให้ปากคำกับตำรวจว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
ตัวนายศรีไพรมีอาการไอแบบแห้งแห้งครับ
แล้วก็เจ็บคอด้วยเป็นแบบนี้มาสองสัปดาห์แล้ว
แต่ไม่มีอาการไข้ไม่มีอาการป่วยแต่ว่าการไอการเจ็บคอ
คนก็สงสัยว่าป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ทำให้คนในชุมชนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกับผู้เสียชีวิต
หรือว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็กังวลใจครับ
ว่านายศรีไพรผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิดสิบเก้าไหม
ก็เลยต้องมีการตรวจสอบ เพราะมันมีหนึ่งในลักษณะอาการแบบนั้นอยู่
ใช่มันไอด้วยเจ็บคอด้วยภรรยาก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านสิบสี่วันนะฮะ

แล้วนะครับแล้วก็ไปรับศพของสามีจากโรงพยาบาลตำรวจ
พร้อมกับบอกกับผู้สื่อข่าวว่าแพทย์ชนะสูตรอย่างละเอียดแล้ว
นายศรีไพรสามีไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้าในร่างกาย
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตนั้นแพทย์วินิจฉัยว่า
เกิดจากหลอดเลือดแดงใหญ่ในช่องอกฉีกขาด

นะครับ นางสาวสุชาดาบอกว่า
กับนายศรีไพรสามีมีลูกด้วยกันสองคน
อายุห้าปีกับสิบสามปี
สามีขับรถแท็กซี่รับส่งผู้โดยสารเป็นอาชีพ
ส่วนตัวเธอเป็นแม่บ้านได้เงินเดือนเดือนก็ไม่กี่พันบาท

สามีที่เคยขับแท็กซี่ได้รายได้วันละพันห้าร้อยบาท

แล้วก็ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาห้าพันบาทแต่ไม่ได้
สามีก็ยังต้องออกไปขับรถ
เพื่อเร่งหาเงินมาจุนเจือครอบครัวแล้วก็จ่ายค่าเช่ารถที่ค้างอยู่
ไม่ได้พักผ่อนก็อาจเป็นสาเหตุทำให้ป่วย
วันนี้นายชนสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ
หลังจากทราบเรื่องนะครับก็มากับเจ้าหน้าที่เทศบาลนครสมุทรปราการ
แล้วก็เจ้าที่สาธารณสุขด้วยนะครับลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือครอบครัวของผู้ตาย
ที่อยู่ที่ซอยอูทองหกตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
มาตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของทุกคนในครอบครัว
ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคบริเวณบ้านแล้วก็รถแท็กซี่ของผู้ตาย
แล้วก็จุดที่พบศพของนายศรีไพรด้วยเพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับผู้คนในชุมชน